ส่วนประเด็นเรื่องของกล้องวงจรปิดจุดที่อู่ต่อเรือ
เอาจริงคือมันก็มีออกมาก่อนหน้านี้
ตอนแรกเรามีภาพกล้องวงจรปิดตอนก่อนจะเกิดเหตุ
ที่เราเห็นคุณโมกับคุณกติก
ก็คือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาเนี่ยคือตอนสี่โมงครึ่ง
หลังจากนั้นคุณกติกก็ลงมาจากรถมายืนรอคุณตังโม

เป็นคนขับนะกระติกคนขับนะ
แล้วก็ยืนลงจากประตูฝั่งขวาแล้วก็มารอแล้ว
ส่วนคุณแตงโมกำลังจะลงรถฝั่งคนนั่ง
อันนี้ลงมาแล้วค่ะก็ใส่ชุดอย่างที่อย่างที่เราเห็นกันในโซเชียลเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการหยิบเสื้อสีครีมมาคลุม
ถือไว้ก่อนนี่ตอนลงมาคือมีบอดี้สูตรนะ
แล้วก็มีกระโปรงผ้าลูกไม้สีขาวยาว
แล้วก็นี่กำลังหยิบเสื้อคลุมมาใส่แล้วนะ
ใช่ค่ะหลังจากที่คลุมเสื้อสีครีมตัวนี้
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในอู่จอดเรือ
กับทางคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัว

ทีนี้พอหลังจากที่มันเกิดเหตุ
แล้วทางแซนกับกระติกมีการออกมาแถลงข่าว
ทีมข่าวของเราก็ได้ภาพกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ที่อู่ต่อเรือเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่เป็นหลังจากเกิดเหตุที่คุณตังโมพลัดตกแม่น้ำไปแล้ว
คือเราจะขยี้นะวงจรปิดที่อู่ต่อเรือมันมีอะไรบ้าง

ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
กติกแซนปอเนี่ยมาที่อู่จอดเรือ
ซึ่งตรงตรงนี้แหละแม่ของคุณตังโมบอกว่า

เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมาที่อู่จอดเรือ
และนี่เป็นจังหวะที่รถสีขาวคันนี้ขับเข้ามา
แล้วก็มีคุณโบทีเคเสื้อสีเหลือง
นั่งอยู่ข้างคนขับลงมาจากรถ
ทีนี้ที่คุณโบมาถึงตรงจุดนี้ได้

เป็นเพราะว่าคุณกติกโทรบอก
ทีนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นนะคุณผู้ชม
ปอเนี่ยคุยโทรศัพท์มือถือเหมือนกับกำลังติดต่อกับใครสักอย่างหนึ่งน่ะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งสิบเก้านาที

ประมาณตีหนึ่งยี่สิบสามเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
มีรถเอาผาดสีขาวเนี่ยขับเข้ามา
ตอนที่รถเอาผ่านสีขาวขับเข้ามาเนี่ยนะคะ
ไม่เห็นว่าใครขึ้นลงหลัง

หลังจากนั้นค่ะตอนตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีเนี่ย
มีคุณฮิปโปมากับเพื่อนผู้ชายคนนึง
เดี๋ยวดูตอนตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีนะคะ
จะมีรถอีกคันมานะฮะ ใช่ค่ะ
มาจอดตรงนี้แล้วนี่จะเห็นไฟแล้ว
ฮิปโปเนี่ยลงทางด้านหน้า นะครับ ค่ะ

ทางฝั่งขวามีคนชื่อนุษย์
นุษย์เป็นคนขับเดินเข้าไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ฮิปโปเดินตามเข้าไป
ใช่ค่ะนุษย์เนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าของคุณตังโมนะคะ ครับ
มีผู้ชายเนี่ยเป็นคนขับถอยรถแล้วก็ขับออกไปก็คิดว่าน่าจะเป็นรถของคุณฮิปโป

ช่วงเวลาประมาณตีสองห้าสิบสามนาทีเนี่ยจะเห็นคุณกติก
แล้วก็เพื่อนผู้ชายผู้หญิงอีกสองคนออกมาจากอู่เรือ

หลังจากนั้นคุณกติกก็ขับรถของคุณตังโม
ออกไปจากอู่เรือตอนตี๒

เนี่ยซึ่งเอาจริงนะคุณผู้ชม

อย่างปอเองเนี่ยเคยมาพูดเปิดใจกับสื่อ
บอกว่าผมช่วยหาหาแตงโมถึงประมาณตีสอง
แต่ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ที่อู่แล้ว
ตอนตีหนึ่งสิบนาทีมันค้านกัน
รวมถึงช่วงเวลากล้องวงจรปิดที่อู่
เขาบันทึกภาพได้เนี่ยมันไม่ตรงกับตรงที่คุณกติกแถลงข่าว
เพราะคุณกติกบอกว่าช่วยหาแตงโมถึงตีสี่
คุณกติกบอกว่าตอนนั้นอยู่ที่อะไรนะท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกัน
หรือว่าลงเรือช่วยหากันถึงตีสี่นะครับ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดในอู่จอดเรือมันชี้ชัดเลยว่าพวกคุณเนี่ย
มาถึงอู่จอดเรือตั้งแต่ก่อนตีหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ย้อนฟัง
ตอนที่กระติกเนี่ยแถลงข่าวแล้วบอกว่าอยู่ช่วยหาถึงตี

เต็งครับขอคุยข้างในหน่อย
ไปติดอยู่ตรงนั้นจนถึงประมาณเกือบตีตีสามกว่ากับตีสี่ได้เออถึงจะแบบคือเราล้าแล้วอะ คิดถึงลูกเนาะลูกอยู่บ้านเราก็ กลับบ้านกลับบ้าน
โมงนะ

เราขยี้ภาพวงจรปิดที่อู่จอดเรือไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใครเป็นใครที่ไปอยู่ที่อู่จอดเรือบ้าง
ไปอยู่อู่จอดเรือมีวัตถุประสงค์อะไรกัน
ทั้งที่เพื่อนคนหนึ่งจมน้ำหายไปอยู่

ไม่ให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่คุณกลับมาที่อู่จอดเรือทำไม
และคุณฮิปโปหนึ่งในคนที่ไปที่อู่จอดเรือไปทำไม